โมมนชนกพูดถึงชื่อนี้พักดราม่าไว้ก่อนนะจ๊ะ

เพราะคราวนี้ไม่มีดราม่าชวนเพื่อนมาทำกิจกรรม

ก็มีเพื่อนสามคนนะคะทั้งบัวนารินทิพย์เปรี้ยวทัศนียาแล้วก็พิมระนิดาค่ะ
รีวิวสินค้าช่วยพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
โดยจะรีวิวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เป็นระยะเวลาทั้งสิ้นสามสิบวันค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยสามสิบร้านค้า
งานนี้สาวเขาบอกมาด้วยนะคะว่ารับรีวิวให้หมดเลย
ทั้งอาหารคาวขนมหวานเครื่องดื่มผลไม้หน้ากากผ้าสินค้าแฟชั่น
หรือแม้แต่จะเป็นของฝากประจำจังหวัดอย่างคุณเชียงปลาเค็ม

รับหมดค่ะเออขอให้ได้ช่วยคนไทยนะคะในยามทุกข์ยากแบบนี้แหละ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดาราคนมีชื่อเสียงเขาสามารถช่วยเหลือได้นะคะ
โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนตรงไหนเพราะว่าสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงนะ

ถูกต้องแล้วก็ลองดูกันได้เข้าไปส่องในโซเชียลของสาวกันได้
สำหรับใครที่สนใจนะหรือไปฝากร้านได้หมดเลย
ตอนนี้ทุกคนรับฝากร้านกันด้วยนะคะเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน